อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหระทึกเลยนะ
โจรบุกเดี่ยวล็อกพ่อค้ามีดจี้คอ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ค่อยดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เห็นไหมผู้ก่อเหตุโพกผ้าแดง
และในมือน่ะมีมีดอยู่ค่ะ
โอ้ยมาถึงนะเอามีดจี้คอผู้ชายเจ้าของร้าน
แล้วตอนนั้นฝั่งพี่ผู้ชายเขาสะบัดหลุดมาได้
วิ่งหนีเข้าไปวงนั่นน่ะอันนั้นคือมีดนะ โอ้โห

ทำท่าจะเอามีดแทงคือเจ้าของร้านอะผู้ชายผู้หญิงคู่นี้เนี่ยนะคะ
เมียของเจ้าของร้านเสื้อชมพูบอกยายายาหลังจากนั้นเปิดลิ้นชักให้เลย
จะเอาตังค์ใช่ไหมเอาไปเลยเอาไปเลยแต่ว่าอย่าทำร้ายผัวฉัน

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ
เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะคะร้านขายของชำ
อยู่ในตำบลคลองกระจังที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
เราก็เลยไปถามไปถามป้าเพลินป้าเพลินดาก้อนเนี่ย
เป็นภรรยาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
วัยรุ่นคนนี้นะเขามาขอซื้อบุหรี่
แล้วเขาจะมาขอโอนตังค์ให้ป้า
แต่ร้านป้าไม่ได้รับโอนไงหนู
ป้าก็บอกกับไอ้วัยรุ่นคนนั้นน่ะ
พนมร้านป้าไม่ได้รับโอน สักพักหนึ่ง อ่า
ไม่รับโอนมันก็รู้เลยวันนี้เงินสดเยอะ
อ่าสักพักหนึ่งก็ออกไปแล้วแป๊บเดียวกลับมา

ป้าขอจ่ายตังค์ขอโอนจ่ายได้ป่ะ
อะทีนี้คราวนี้เนี่ยตอนนั้นลุงบอก

งั้นไม่เป็นไรซื้อยาเส้นแทนละกัน
จังหวะนั้นลุงเผลออยู่ไง
วัยรุ่นคนนี้มันมาล็อกคอลุงเอามีดจี้คอ
แล้วลุงสะบัดหลุดวิ่งหนีเข้าร้านมาค่ะ

ว่าป้าอยู่ข้างในป้าได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ
ได้ยินเสียงร้องก็นึกว่าเป็นอะไรก็วิ่งออกมาก็มาเจอกัน
มันก็เลยบอกว่าเงียบนะอย่าเสียงดัง

นี่เราก็เลยบอกเราก็เงียบเราก็เราก็บอกตังค์อยู่ไหน
แล้วก็ความกลัวของเรากลัวมันจะทำร้ายเรา
เราก็เลย เราก็เลยดึงลิ้นชักมามันก็ดึงสตังค์อะดึงดึงดึงไปใหญ่เลยอะ
มันเอาแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์ร้อยไป ประมาณสองพันกว่าบาทนี่แหละ
โอ้ยเนี่ยเห็นไหม ป้า บอกว่าอย่าง น้อย ชีวิต ลุง เอาไว้ดีกว่าเวลา ประมาณห้าโมง เย็น เด็กวัยรุ่น
เอาตังค์ให้มันไปเลยมัน อยากได้เอา ไป มันซื้อ เองแต่มันจะ โอน
บอกแบบนี้หลังจากเกิดเหตุนะเอาจริงนะหนู
แม้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้มันเอาผ้าพันหน้ามาใช่ไหมป้าจำได้แม่นเลยว่ามันคือใคร
อ้าวเหรอ ใช่ก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
แกมองอยู่นะแต่แกมอง แค่ระดับตาเนี่ยนะ
ก็รู้พอจำได้แม่นแบบนี้ตำรวจตามไปจับคืนนั้นเลย
นี่แววตาแบบนี้ใช่เลยค่ะอายุสิบแปดเก๋า
ชื่อเก๋า เออ อ๋อไม่ได้ถามใครนะ
เขาชื่อเก๋านายวัฒนภงค่ะตอนแรกเก๋าปฏิเสธนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเก๋าปฏิเสธตำรวจป๊าบเก๋าดูดิ
เก๋าดูวงจรปิดนี่ใช่เก๋าเปล่า ใช่ครับ
ใช่เสียงอ่อนแบบนี้เลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้ก็มีทั้งเสื้อผ้าที่ใช้ใส่ในวันก่อเหตุ

เก๋าก็โดนเรื่องชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ

ก็คุมตัวส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ
พอเห็นชื่อคนก่อเหตุชื่อว่าเก๋าลองนึกว่าถ้าเราชื่อเก๋า

ใช่ครับโอ้โหหนักเลย หนักเลย